สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแฟนๆรายการขีดเส้นใต้
บอกว่าให้หยิบเรื่องนี้มาทำความเข้าใจ
มาอธิบายให้เป็นเรื่องเข้าใจง่ายหน่อย
เพราะว่าตอนนี้คนทั้งโลก
รวมทั้งคนในเมืองไทยก็หวาดภาวะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
จริงอยู่ครับ อเมริกากับอีรานเนี่ยอยู่ไกลบ้านเราเรื่องไกลตัว
แต่ว่าถ้ามันพัฒนาไปถึงขั้นเป็นสงคราม ทะเลาะกัน รบกัน
มันจะมีผลในทางเศรษฐกิจตามมาเยอะ
ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องติดตามต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันพลิกไปพลิกมา
อ่านหัวข่าววันนี้ กับข่าวที่เกิดขึ้นมันคนละเรื่องแล้ว
เพราะว่าอย่างอันดับแรกเลย เมื่อวานข่าวจากหัวข่าวหนังสือพิมพ์
เกือบทุกฉบับ มาในแนวเดียวกันหมด
เพราะหนังสือพิมพ์เอาเรื่องที่เกิดขึ้นในวันก่อนมาพาดหัว
หนังสือพิมพ์เนี่ยเขาต้องปิดกรอบปิดหน้าปิดข่าวก่อน
กว่าจะพิมพ์ออกมาเป็นเล่มกว่าจะส่งไปถึงมือคนอ่าน
ต้องใช้ระยะเวลาหลายชั่วโมง ช่วงเวลาหลายชั่วโมงที่ทอดอยู่นั้นเนี่ย
สถานการณ์มันก็พลิกไปซะอีกแล้ว
อย่างหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ที่เห็นเรียงในจอเนี่ย
รู้แล้วเรื่องแล้วแต่ อ่านแล้วน่าเป็นห่วงทั้งสิ้นว่าสถานการณ์มันจะพัฒนาไปอย่างนั้น
แล้วอย่าลืมว่า เวลา บ้านเรากับเวลาที่อเมริกา
กับเวลาที่อิราณ ก็ต่างกัน เวลาไม่เท่ากัน
ฉะนั้นเมื่อเวลาไม่เท่ากันเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ต้องดูด้วยว่ามันเกิดมาแล้วช่วงไหนยังไง
อย่างเช่นพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้
อันนี้ปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งครึ่งของวันที่แปดมกรา
ที่เกิดข่าวแล้วก็เป็นข่าวว่าโลกวันสงครามลุกลามอิหร่านถล่มขีปนาวุธ
โจมตีฐานทัพสหรัฐในอีรักษ์ อ้านทหารล้มตายเป็นเบือ
หรือมีข่าวประเภทเนี่ยอีรานถล่มคืนสหรัฐ
เหล่านี้เป็นต้น พอเกิดเรื่องแบบนี้ เมื่อวานทั้งวัน
ผลกระทบจึงเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าหนึ่ง ราคาน้ำมันดิบ
ราคาน้ำมันดิบเนี่ยดีดตัวขึ้น สองทองคำราคาสูงขึ้น
แต่สถานการณ์แบบนี้เขาสู้รบกันเนี่ยสองตัวนี้ราคาสูงขึ้นก่อน
หุ้นร่วงลงเกือบทุกกระดาน ทองขึ้นน้ำมันขึ้นหุ้นร่วง
แต่พอมาถึงเมื่อวานเนี่ย พอมาถึงเมื่อวานที่เป็นเวลากลางวันของอเมริกาตอนเช้า แล้วของเราเป็นกลางคืน
สถานการณ์เปลี่ยนอีกทีหนึ่งครับ ที่ว่าเปลี่ยนก็เพราะว่า เมื่อกี้ในรายงานอะ
ประธานาธิบดีทรัมป์ก็มีท่าที จะเรียกว่าอ่อนลงก็ได้
หยิบท่านบอกว่าตอนนี้จะใช้ช่องทางยุติปัญหาการเผชิญหน้า
แล้วจะหาทางออกโดยการเจรจา ยุติ ฟังเสียงรู้ว่าทรัมป์อ่อนลง
แล้วก็มี บทวิจารณ์เยอะเลยว่าสหรัฐก็ไม่พร้อมจะทำสงคราม
เพนทากอนกระทรวงกลาโหมสหรัฐ แถลงว่า ไม่มีทหารสหรัฐบาดเจ็บล้มตายอย่างที่เป็นข่าว
ไปดูคนอเมริกันเอง
ล่าสุดที่เขาไปทำโพล คนอเมริกันก็ไม่เห็นด้วย ที่จะทำสงคราม คนอเมริกันก็หวาดหวั่น
นั่นฝ่าย ฝ่ายของทรัมป์ ที่แถลงล่าสุด เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ฝ่ายของอิหร่าน
อิหร่านก็มีท่าทีล่าสุดว่า ไม่พร้อมจะทำสงครามเหมือนกันครับ ไม่พร้อมจะทำสงครามเหมือนกัน
นี่เห็นไหมฮะ ฟังแล้วก็ สถานการณ์คลี่คลายลงไปเยอะ คือไม่พร้อมจะกดปุ่มนิวเคลียร์ ทำสงครามกันว่าอย่างนั้นเถอะ พอสถานการณ์คลี่คลายลง อ้าว แล้วยังไงล่ะ ราคาน้ำมันดิบ ราคาน้ำมันดิบ
ทองที่ขึ้นไปวันก่อนก็ลดลง
แต่ตลาดหุ้นดีดตัวขึ้น

หุ้นดีดตัวดีดตัวขึ้น

ตามข่าวแบบนี้ต้องตามสถานการณ์

เราเรียกว่าชั่วโมงไปช่วงต่อชั่วโมงด้วยซ้ำไป

ฉะนั้นมาถึงเที่ยงวันนี้

เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่พร้อมที่จะทำสงคราม

เรื่องที่จะให้สงบลงง่าย

แล้วก็จะมีข่าวนั่นมีข่าวนี้
ให้เราตามกันเป็นระยะระยะ

หนึ่งต้องดูช่วงวันเวลาด้วย

ที่ที่เกินจริงเนี่ยจะมีเยอะในโลกออนไลน์

ผู้ที่เกี่ยวข้องทางราชการ
ก็ควรก็ควรที่จะ

มีศูนย์ที่จะแถลงข่าว

ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเป็นยังไง
เพื่อให้คนไทยได้รับรู้

มีการเอาข้อเท็จจริงของข่าว
มาบอกให้คนรู้เป็นระยะระยะ
อันนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่

คนไทยได้รับรู้ว่าเป็นยังไง
ส่วนเรื่องของคุณดอนปรมัติวินัย

ถูกข้อกล่าวหาเยอะและรุนแรงมาก
คล้ายกับว่าเราไปแสดงท่าที
เหมือนกับจะบอกว่าเราเลือกข้างแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะกระทบต่ออะไรตามมา

ฉะนั้นคุณดอนจะต้องไปเจอการอภิปราย

แล้วมาพูดอะไรในช่วงนี้เป็นอย่างนี้
ก็ คุณดอนก็ต้องรับผิดชอบ

อันนี้ต้องชี้แจงเพราะคนไทยแคลงใจเรื่องนี้เยอะ
ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งที่ขอมาแหมะไว้ตรงนี้
เมื่อวานเนี่ยเพิ่งขีดเส้นใต้ไปหยกว่า
เออ โล่งใจแล้วที่กฤษฎีกา
เขาแจ้งมาเป็นวาจาไปถึงกรมป่าไม้
ว่ากฤษฎีกาลงความเห็นว่า
ที่ดินหกร้อยแปดสิบสองไร่ของคุณปรินานั้นเนี่ย
ถึงสปกรจะยึดคืนมา
แต่กรมป่าไม้จะต้องดำเนินคดีต่อ
ตามพรบป่าไม้ตามพรบอุทยาน
แปลว่าต้องเดิมเนินคดีเพราะมีความผิด

ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้
นอกจากจะถูกยึดคืนแล้วไม่จบ

นี่ที่ข่าวเป็นข่าวมาเมื่อวานนะ
ผมก็บอกว่าโอ้ถ้าอย่างนี้ฟังแล้วก็โล่งใจ
ฟังแล้วก็มีความรู้สึกหายหงุดหงิด
โล่งใจว่าความยุติธรรมยังมีอยู่
แต่ว่าพอมาถึงเช้าวันนี้อ้าว
ผู้ตรวจราชการกรมป่าไม้
ในฐานะประธานคณะทำงานตรวจสอบที่ดินปารีนา

บอกว่ายังไม่ได้รับแจ้ง โดยวาจาตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด
แล้วงงว่าไม่รู้ข่าวมาจากไหน
ต้องรอการตอบกลับมา
อย่างเป็นทางการของกฤษฎีกา
ก่อน พอฟังอย่างนี้ที่โล่งใจอ้าวกลับมากลุ้มใจกันซะอีกแล้วเอ๊ะ
ตกลง ตกลงจะเอายังไง ที่สำคัญก็คือ คุณธวัชชัยบอกว่า
กฤษฎีกาก็เหมือนกับศาลต้องใช้เวลาพิจารณาพอสมควร
อันนี้ ที่แคลงใจ เพราะว่า ประเด็นข้อกฎหมายเรื่องนี้
ไม่จำเป็นต้องอาศัยข้อเท็จจริงมาก ข้อเท็จจริงก็มีอยู่อย่างเห็น
เห็นกันอยู่แล้ว ทำไมกฤษฎีกา จะต้องซื้อเวลาจะต้องช้า
จะต้องไปเปรียบเทียบกับศาลว่าต้องใช้เวลาศาลนั่นใช่ครับ
ต้องใช้เวลาเพราะว่าการพิจารณาแต่ละนัดแต่ละนัดแต่ละนัด
เลื่อนกันไปเลื่อนกันมาเลื่อนกันมาเลื่อนกันไป
ของคนที่ให้ปากคำฝ่ายโจทย์ฝ่ายจำเลยก็ช้า
แต่กฤษฎิกาเนี่ยแค่เอาข้อกฎหมายมาวางบนโต๊ะ
แล้วพิจารณาว่าตกลงยึดแล้วจบไม่ต้องดำเนินคดี
หรือยึดแล้วยังต้องถูกดำเนินคดีด้วย
มันทำไมจะต้องช้าอย่างนั้นล่ะครับ บรรทัศน์ก็มีอยู่แล้วนี่ครับ
คำตัดสินของสารดีกาเรื่องเดียวกันแบบเดียวกันก็มีอยู่แล้ว
เอ๊ะทำไมจึงช้าอยู่อันนี้ก็เลยที่โล่งใจเมื่อวาน
วันนี้ กลับมา กลับมามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ การจะดำเนินคดีอะไร
กับคนที่มีเส้นมีสายการจะดำเนินคดีกับคน
อย่างคุณปรินาไกรคุบทำไมมันถึงยากถึงเย็นอย่างนี้ก็ไม่รู้
นี่คือคำถามตัวโตของประชาชนครับ

เออวันนี้เอ๊ะทำไมกลายมาเป็นอย่างนี้อีกแล้ว